อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมถ้ายังคงจำกันได้
มีคลิปคลิปหนึ่งออกมาก็เป็นชายสองคนเมากรางครับ
ด่าทอตำรวจท้าตำรวจชกต่อยด้วย

สุดท้ายพอหายเมานำพวงมาลัยครับเข้าไปกราบขอขมาขอโทษ
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
ว่าตอนเมาเนี่ยไปอ้างว่ารู้จักคนนี้แหละ

สุดท้ายตำรวจแจ้งข้อหามินเจ้าพนักงาน
แต่ว่าก็ยังคงให้การภาคเศษอยู่

ทางด้านของนายชัดชัยปาละแดน

อย่างที่เห็นนี่แหละฮะก็ไปกราบขอโทษขอโพย
ผลตำรวจตรีวัชรินบุญคงครับ

หลังทั้งคู่ก็ก่อเหตุเมากลาง
บอกว่าเขาเป็นลูกน้องของตำรวจชั้นผู้ใหญ่

ก่อนจะท้าชกท้าต่อยตัวต่อตัว
จนมีคลิปนะฮะเผยแพร่ในโลกโซเชียลครับ
ซึ่งทางพลตำรวจตรีวัชรินนะคะก็บอกว่ายกโทษให้กับทั้งคู่
แต่ย้ำว่าถ้าหากทำผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอนนะคะ
จากนั้นทั้งคู่เข้าพบกับตำรวจภูธรเมืองนครราชศรีมา
เพื่อเข้ารับทราบข้อกล่าวหาดูหมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งทั้งสองคนให้การภาคเศษแต่ก็ยอมรับว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในคลิปจริง
ยืนยันว่าไม่ได้ดูหมิ่นเจ้าหน้าที่นะ เพราะว่าขณะเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไม่มีเหตุอันควรในการเชิญตัวไปโรงพัก
ล่าสุดพนักงานสอบสวนก็เลยปล่อยตัวทั้งคู่ไปโดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ประกันตัว
พร้อมทำสำนวนส่งอายการจังหวัดเพื่อเข้าสู่กระบวนการศาลต่อไปค่ะ
ขณะที่นายฉัดชัยซึ่งคนนี้แหละฮะเป็นคนไปท้าชกต่อยกับตำรวจก็ยกมือไหว้ครับ
พร้อมกล่าวขอโทษที่ใช้ถ้อยคำรุนแรงและยอมรับว่าวันเกิดเหตุเขาเมาจริง

ก็น้ำเปลี่ยนนิสัยกินเมื่อไหร่ได้เรื่องนะคะ
ใครไม่ท้าไปท้าตำรวจนะฮะ